อุบัติเหตุนี้เพราะมันไม่ธรรมดา คนขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ไปตกคลองปุ้ง
หายไปหาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอโพสต์โลกออนไลน์ช่วยกันตามหาอยู่สามวันก็หาไม่เจอ
แต่วิญญาณของคนตายครับ ไปเข้าร่างทรง บอกว่าตกอยู่ตรงนี้แหละ
ตรงที่มอเตอร์ไซค์ตกไปเนี่ย นี่เป็น พื้นที่นะฮะที่กู้ภัยสว่างอริยะ
จังหวัดนครนายกเนี่ยเอารถแบ็คโฮลไปแหวกวัชพืชครับ
มีอะไรบ้างมีย่ามีผักตบชาวา
ไปควานหาศพนายอภิวัตกุลชายอายุสามสิบเจ็ดปีเขาเป็นช่างซ่อมรถยนต์
ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเขาประสบอุบัติเหตุ
ขี่รถจักรยายนตกลงไปในนี้แหละฮะ
หลังวัดเจดีทองครับมันเป็นถนนหลังวัดเจดีทอง
ตะบนท่าช้างอำเภอเมืองนครนายกสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่ไม่เจอไม่เจอคนขี่ครับ
ชาวเน็ตก็ช่วยกันหานักสืบโซเชียลก็ช่วยกันหานะครับ
ก็ไม่เจอตัวฮะกระทั่งเมื่อเช้าวานนี้ครับ
นางสุชีราละอองนวลอายุห้าสิบห้าปี
คนนี้เป็นร่างทรงแล้วก็สนิทกับคุณอภิวัฒน์เขาด้วยนะฮะ
เล่าบอกว่าวิญญาณมาเข้าแล้วบอกให้ช่วยชี้จุดที่
ศพอยู่ในน้ำซึ่งก็คือจุดที่เจอรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับ
คุณพ่อสุรชัยกุญชัยอายุหกสิบสามปีเป็นพ่อของคนที่เสียชีวิต
ท่านจุดทูบหนึ่งดอกครับแล้วเอาเหล้าขาวมาขวดหนึ่งมาวางไว้
ทำพิธีขอเข้ามาเพื่อขอเปิดทางแล้วก็สังเวยเจ้าที่ตามความเชื่อ
คุณผู้ชมฮะเล่ามาถึงตรงนี้ปั๊บ กลิ่นศพลอยขึ้นมาเลยอะ ค่ะ
กลิ่นศพลอยขึ้นมาเลยแล้วศพมันก็อยู่ตรงจุดนี้จริงจริงครับ
จุดที่มอเตอร์ไซค์จมเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะศพอยู่ในท่านอนคว่ำ
มีวัชพืชตบชาวาเอยผักตบชาวาเอยย่าเอยนะครับ
คลุมตัวของเขาอยู่ ตามแขนตามขามีรอยถลอกปอกเปลือกเต็มไปหมด
ขณะที่นายพงศธรพัทรศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยคุณนักข่าวผมเนี่ยกับอภิวัฒน์เนี่ยนะ
เจอกันครั้งสุดท้ายไม่ถึงยี่สิบนาทีกินเหล้ากันสองแก้ว
ทุ่มก็แยกกันจนมีชาวบ้านไปเจอรถจักรยายนตกคลองอยู่
ก็พยายามโทรหาอภิวัฒน์แต่โทรไม่ได้ติดต่อไม่ได้
กระทั่งวิญญาณของผู้เสียชีวิตมาเข้าฝัน
ในฝันเนี่ยเหมือนอยู่ในป่าครับนี่เพื่อนเขาเล่าความฝันให้ฟังนะ
เหมือนอยู่ในป่าก็เลยถามว่าเฮ้ยทำไมเองไม่กลับบ้านวะนะฮะ
ภิวัฒน์ตอบกลับมาบอกว่าอยู่ตรงนี้ดีแล้ว
ไม่คิดไม่ฝันว่าเพื่อนจะเสียชีวิตนะครับนะฮะจนมาเห็นศพด้วยตาของตัวเองนี่แหละครับ
ตอนระหว่างที่จังหาเขาไม่พบเนี่ยเราได้ติดต่อเขาบ้างไหม
ก็ติดต่อก็โทรไปหาคนนั้นคนนี้ว่าเขาไปหาใครหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แต่รู้ว่าโทรศัพท์เขามันเสียไม่ค่อยดีติดต่อไม่ค่อยได้

เข้าฝันผมก็ถามเหมือนเขาอยู่ในป่าแค่นั้น
ก็ผมก็ถามว่าทำไมไม่กลับบ้านเขาว่าอยู่ตรงนี้อะดีแล้วเขาบอก

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งนะครับ
ขณะที่เดี๋ยววันนี้เนี่ยญาติก็จะรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปฮะ